เขานอนอยู่ในท่อระบายน้ำครับพี่
ช่วยพี่อุ้มนะโดอาลีลูกได้กลับบ้านแล้วนะครับ
แม่เองแม่เองแม่เองแม่เอง อาลีเมื่อคืนน้องก็นอนอยู่ที่นี่ครับพี่ ครับ หาจนทั่วเลยค่ะไปจนถึงกิโลสิบอะทางนู้นก็ไปถึงแยกเจ นี่ก็ไม่คิดว่าจะได้กลับมาเจอน้อง
ดีใจด้วยนะได้เจอน้องนะครับ แล้วแต่พี่เลยครับ เดี๋ยวเอาขึ้นรถก็ได้ครับ ครับ เพราะว่าน้องเหมือนจะอาการป่วยแล้วเขาตากแดดอยู่ตลอดนะครับ ครับ ทุกท่านคงจำกันได้นะครับ เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งผมนั้นได้นำเสนอเรื่องราวของชีวิตสุนัขพันธุ์ไทยเพศผู้ตัวหนึ่ง ซึ่งเป็เราต้องไปหาหมอเลยไหม เหรอ เหรอ นสุนัขแก่มี

ว่าได้มีสุนัขตัวนี้แหละส่งเสียงร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่จึงได้มาให้การช่วยเหลือนำขึ้นจากน้ำนะครับภายในท่อระบายน้ำและได้ทำการปฐมพยาบาลทำความสะอาดบาดแผลรวมถึงได้ทำการเช็ด ดวงตาของน้องทั้งสองข้างนะครับที่ได้มีขี้ตาและมีดินโคลนปกคลุมอยู่จำนวนมากได้ทำการทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่การช่วยเหลือครั้งนี้
นะครับไม่ได้นำน้องกลับมาด้วย เนื่องจากว่าเราไม่แน่ชัดว่าน้องนั้นมีเจ้าของคือใครหรือน้องนั้นเป็นสุนัขจรจัดที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวหรือไม่นะครับ
ก็จึงต้องปล่อยให้น้องอาศัยอยู่ในจุดเดิม และก็ได้ยกมือบอกกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทาง ศาลตายายให้ช่วยคุ้มครองสุนัขตัวนี้นะครับ
และก็ภาวนาขอให้น้องนั้นได้เจอเจ้าของของเขาอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อคืนนี้น้องก็อยู่บริเวณนี้นะฮะ

คุณพ่อมาตามหาลูกใช่ไหม

ตอนนี้น้องแอบน่าจะหลบแดดนะครับ

สามกันลูกโอ้ได้กลับบ้านแล้วลูก

น้องน่าจะหิวน้ำแล้วก็เหนื่อยนะครับ

ก็นับเป็นความโชคดีที่ได้กลับมาเจอน้องอีก

หน้าบ้านเลยค่ะ ค่ะบ่อนไก่ยี่สิบหก ในซอยบ่อนไก่เหรอ แล้วพอหายไปพี่ทำไงครับ
ตามเลยค่ะ เพราะว่า ปกติจะจะเปิดประตู ตาม น้องครับ
ให้ลูกชายออกไปเพราะลูกชายต้องไปทำงานครับ
เขายายถอยออกเราก็จะต้องเช็คหมาก่อนอันนี้เข้าบ้านแล้วยัง ครับ
ก็วิ่งเข้าไปดูในบ้านไม่มีออกมาเลย ไปเคาะเรียกรถลูกว่า
ไม่เห็นอารีนะ ครับแล้วหลังจากน้องหายไปพี่รู้สึกไงตอนนั้นนะฮะ
ใจหายแวบเลย ตั้งแต่เกิดค่ะทำคลอดเอง อยู่กับพี่มากี่ปีอะครับ
ตอนนี้ตอนนี้กี่ขวบแล้วฮะ ประมาณเท่าไหร่อะพี่ จำไม่ได้
ก็เขาอยู่กับเรามาก็จะยี่สิบปีแล้วนะ อะ ยี่สิบปีแล้วใช่ ไหม